แล้วก็ล่าสุดนะบอกเลยว่ามีข่าวดีมาให้แฟนของพี่เจมส์เรืองศักดิ์กันด้วยค่ะ
เพราะว่าคอนเฟิร์มมาแล้วนะว่ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
พี่เจมส์จะกลับมาร้องเพลงกลับมาจับไมค์อีกครั้ง
กับการทำอัลบั้มเต็มอีกครั้งในรอบสิบสามสิบสี่ปีที่หายไปเลยนะ
อันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรอใครจ่ายนะ
พี่เจมส์บอกว่าเป็นการควักเงินทำเองหมดทุกกระบวนการค่ะ
แนวเพลงเนี่ยยังเป็นแบบใหม่ไม่เหมือนเดิมด้วย

ข้าวมันกงข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ทราบว่าจะทำเพลงในรอบกี่ปีคะ น่าจะสิบสามสิบสี่
ปีครับแต่คราวนี้เรียกว่าเป็นอัลบั้มชุดใหม่นะครับซึ่ง ผมก็ ประกาศชัดๆเลยว่าเราอยากทำเพลงให้อัปเดตเป็นเป็นนักร้องในยุคปัจจุบันนะครับ
เป็นแนวแบบมีทั้งเพลงเต้นด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงช้าซึ่งผมคิดว่า แฟนๆเดาทางไม่ถูกครับว่าผมจะไปทางไหนทำเสร็จแล้วครับสิบเพลง
แล้วก็ ตอนแรกว่าจะปล่อยปลายมกรา
พอดีมาติดในเรื่องราวของโควิดซะก่อน
ก็คิดว่าน่าจะเป็นกุมภาครับ